มาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเรื่องของกัญชา ครับ

จดสิทธิบัตรสารสกัดกัญชา
ส่วนเมื่อวานนี้นะครับในส่วนของคอรมอคลายล็อกกัญชา
ใช้ในทางการแพทย์และกำหนดให้ปปศนะครับ
เป็นผู้กำหนดพื้นที่ปลูกเสพแล้วก็ย้ำ
ให้ใช้ในทางการแพทย์เท่านั้น
กระทรวงสาธารณสุขคุม ห้า ปีในการนำไปใช้

นี่คือการปลดยังไม่ปลดยังไม่ปลด

คลายล็อกเรื่องของกัญชานะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับผลการประชุมคณะรัฐมนตรี
ที่มีผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน

เมื่อวานนี้คอรมอลเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ
หรือที่เรียกว่าพรบกัญชา
โดยร่างพรบกัญชานี้จะมีสาระที่สำคัญ
สาระดังกล่าวนี้ฟังให้ดีๆนะครับ
ให้สามารถนำเข้าหรือส่งออกยาเสพติดประเภทห้า
ได้ในกรณีจำเป็นเพื่อประโยชน์ทางราชการ
โดยได้รับอนุญาตจากผู้อนุญาต
กรณียกเว้นให้มียาเสพติดให้โทษประเภทห้าไว้ในครอบครอง
แต่ไม่เกินจำนวนที่จำเป็นสำหรับการใช้รักษาโรคโดยเฉพาะ
หรือกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน

กระทำเพื่อการรักษาโรคตามคำสั่งของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม

หรือเพื่อการศึกษาวิจัย
กำหนดให้ผู้ได้รับใบอนุญาตสามารถจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทห้า
ได้เฉพาะสถานที่ที่กำหนดเท่านั้น
และเพิ่มเติมในส่วนของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปศ.
ให้มีอำนาจกำหนดเขตพื้นที่เพื่อทดลองปลูกพืชที่เป็น
หรือให้ผลผลิตที่เป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้า
ในการผลิตและทดสอบยาเสพติดประเภทห้า
ตามพื้นที่ที่กำหนดเท่านั้น
โดยให้รัฐมนตรีสาธารณสุขเห็นชอบให้ความเห็นชอบของคณะกรรมการปปศ.
คือต้องมีเงื่อนไขต่างนานานะครับ

กฎหมายฉบับนี้เป็นการปลดล็อก
คือโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้ว่าเป็นการปลดล็อกเฉพาะ

ใบกระท่อมก่อนหน้านี้เป็นยาเสพติดประเภทห้า
แต่ถูกปลดล็อกเป็นยาเสพติดประเภทสองไปแล้ว ค่ะ
แต่กัญชาตอนนี้ยังเป็นยาเสพติดประเภทห้า
แต่ปลดให้ใช้ในทางการแพทย์และการวิจัย
เพื่อนำมาใช้ในอนาคตเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ช่วงระยะห้าปีแรกเท่านั้นนะครับ
ซึ่ง ห้า ปีแรกก็ต้องมาทบทวนว่าควรจะปรับปรุงการอนุญาต
ปรับลดเพิ่มเติมอะไรต่อไปอีกนะครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าอันนี้ฟังให้ดี
ไม่ได้หมายความว่าใครจะไปปลูกกัญชาไว้หลังบ้าน
เพื่อทำการเสพอย่างเสบรีก็ได้นะ

หากทำเช่นนั้นยังถือว่าผิดกฎหมายอยู่เช่นเดิม
ซึ่งเมื่อวานพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ออกมาพูดถึงร่างพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ
หรือว่าพรบกัญชานี้บอกว่า
เรื่องดังกล่าวถือว่าแค่เป็นการคลายล็อกเท่านั้น
ผลเอกประวิทย์บอกว่าแค่คลายล็อกไม่ใช่การปลดล็อก
เพราะกัญชายังเป็นยาเสพติดที่อยู่ในประเภท๕
เพียงแต่จะนำมาใช้ประโยชน์ในการศึกษาในเรื่องของการรักษาโรค
ว่าควรจะจำกัดจำนวนเท่าไหร่ในการใช้
ซึ่งจะใช้เป็นบทเฉพาะการในระยะเวลา ห้า ปีก่อน
ซึ่งจะต้องส่งกลับไปให้ทางสะพานนิติบัญญัติแห่งชาติ
หรือสนชพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คอรมอก็บอกให้ไปศึกษาดูก่อน

ที่จะมากำกับดูแลต่อนะครับ